การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ยนะฮะ
ว่ากันด้วยเรื่องของหน้ากากอนามัยก่อนนะฮะ
ที่ขาดแคลนแล้วก็ราคาแพงนะครับ
เมื่อเพจแหม่มโพดำนะครับได้เปิดเผยข้อมูลว่า
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่โพสต์คลิปเหมือนกับกักตุนหน้ากากอนามัยไว้ได้โอ้โห
แบบเป็นล้านอะใช่แต่ว่าในคลิปเจ้าตัวพูดเองว่าสองร้อยล้านชิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ไหมต้องการมีอะไรอย่างเงี้ยใครต้องการบอก
แล้วก็จะขายให้ ส่งไปจีนด้วยคนในประเทศจะซื้อเองก็ได้
แล้วก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมไปอีกเยอะแยะไปหมด
คลิปเนี้ยคือเขาก็พูดเองว่าสองร้อย
เขาโพสต์เอาไว้ตัวเลขสองร้อยเนี่ย
โม้ไปอย่างนั้นแหละโกดังก็ไม่ใช่ของผม
ผมก็ทำเพื่อที่จะแบบอ่าอ่า
เป็น คนกลางขายของ ใครสั่งมาก็ไปหาให้ สร้างภาพใช่ เนี่ยนะฮะ
แต่ไม่ได้มีของอยู่ที่ตัวหรอกไม่ได้มีหน้ากากอนามัยอยู่ที่ตัว
รู้เท่าไม่ถึงการ ประมาณอย่างนั้น ใช่
ผมก็เชื่อนะเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนใส่ซื่อบริสุทธิ์คนหนึ่ง
ผมก็เชื่อแหละ ไม่จริงอะ ถ้าเชื่อไม่ขยายผลต่อ
ก็เขาบอกว่าอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อเขาเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
เขาอาจจะแบบช่วงนั้นอาจจะแบบเหมือนต้องมนต์
เหมือนโดนเหมือนโดนมนต์ดำแล้วไปที่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีไปถึงแล้วก็แบบถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์
แล้วก็แบบโอ้โหผมผมไม่รู้เรื่องอะไรแล้วผมจำอะไรไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องดูต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อนค่อยเชื่อ

คุณเขียนมาสอนนี่เชื่อคนยากใช่ไหมคุณเขียนมาสอนเชื่อคนยากนะฮะ
แต่เอาเป็นว่าณล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีสมาชิกพักพลังประชารัฐคนหนึ่งชื่อว่าสนทิยานสวัสดีนะฮะ
เขาไปที่ บกปอทนะฮะตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมและเทคโนโลยีนะฮะ
เขาไป แจ้งความกับตำรวจปราบรามอาทยากรรม ทาง เทคโนโลยี
มีภาพไหมที่สมาชิกพัก พลังประชารัฐที่ชื่อสนทิยานเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพจแหม่มโพดำเดี๋ยวจะอ่านให้อีกทีนึงนะ
เอาต้นทางก่อนต้นทางก่อนเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จำเป็นจะต้องไปถูกเกี่ยวพันถึง
เพราะว่ามีนายพิตินันที่เป็นอดีตคณะทำงานไปถ่ายรูปกับนายบอยนะ

แล้วก็บอกว่าเออมันตัดต่อหรือเปล่าคลิปเคลิบอะไรต่างเนี่ย
วันนี้นายสนทิยานที่เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐไปแจ้งความกับตำรวจปอท.
ให้ออกมาให้ข้อมูลความจริง ว่าตกลงแล้วเนี่ย
คลิปต่างเรื่องราวต่างมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าตัดต่อ
แล้วก็แจ้งความในฐานะที่นำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วย
เพราะว่าหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นอะไรพวกนี้เนี่ย
ใครจะไปมีได้ แต่ความจริงแล้วในบอยเขาเป็นคนพูดในคลิปเองนี่นะฮะ
ล่าสุดทางพักพลังประชารัฐออกมาบอกว่า
นายสนทิยานสวัสดีไม่ได้เป็นสมาชิกพัก ลาออกไปนานแล้ว
เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวของนายสนทิยานไม่เกี่ยวข้องกับพักพลังประชารัฐ
ขณะที่ทางแอดมินเพจแหม่มโพดำนะครับ ได้ ให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับ
แล้วก็ส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ
โดยเปิดเผยข้อมูลนี้กับคุณเรนะฮะซึ่งเป็นพิธีกรของรายการไทยรัฐทอล์ก
จำได้ไหมเพจเล็กเพจหนึ่งที่ลุงตู่เคยชมในวันศุกร์
ว่าเป็นเพจน้ำดีคอยช่วยเหลือสังคมเมื่อนานมาแล้ว
แต่ตอนนี้ควีนเป็นงงค่ะว่าลูกน้องลุงกำลังทำอะไรอยู่
มาหาว่าเพจลงข้อมูลอันเป็นเท็จ ต้องเปิดเผยตัวตน
แทนที่จะไปจับไปตามสืบว่าตาบอยหรือตาพันยศเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง
ตรวจเช็คบัญชีของในบอยกับนายพันยศและคนรอบข้างยังไงก็เจอ
แรงข่าวส่งสลิปโอนเงินให้เพียบกลับให้ตำรวจแก้เกมบอกว่า
บอยเขาเป็นคนใสซื่อไม่มีอะไรหรอก
แล้วให้คนของรัฐบาลมาเล่นงานคนแฉที่เสี่ยง
ลงรายละเอียดทุกเรื่องเพื่อช่วยชาติตามหาหน้ากาก
ข้อมูลทั้งหมดบอยมันก็ลงของมันเอง
ฝากสนทิยาลูกน้องลุงทีว่าควีนไม่ไปปอทค่ะ
เชิญใช้อำนาจให้เต็มที่ในการบีบบังคับให้เพจออกมาตายแทนคนทำผิด
แล้วเดี๋ยวรู้กันค่ะว่าคนทิ้งชีวิตแล้วเขาจะสู้ตายแค่ไหน
ชีวิตก็มีชีวิตเดียวถ้าต้องแลกกับการเปิดโปรงความอายุติธรรมที่เกิดตอนนี้ก็คุ้ม
จากที่ควรจะได้รับคำชมจากรัฐบาลที่เราออกมาช่วยเปิดโปรงเรื่องหน้ากากที่หายไป
หลายโรงพยาบาลได้รับความช่วยเหลือ กลายเป็นจะได้หมายเรียกแทน
ลุงว่ามันถูกต้องไหมคะ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะแหม่มโพดำ
นี่ฮะเขาเปิด จดหมายเปิดผนึกไปถึงนายกลุงตู่ผ่านทางคุณเรพิธีกรรายการไทยรัฐทอล์กนะฮะ
บุคคลที่ถูกโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็คือนายพันยศอัคระอมรพงศ์ด้วยนะครับนายพันยศคนนี้นะครับ
โอ้โหนี่บริษัทระดับโลก ใช่ไหมบอกว่ามาติดต่อซื้อหน้ากากอนามัยกับเขา ใช่
วันนี้นายพันยศออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยบอกว่า ที่บอกว่ามีนำหน้ากากอนามัยกว่าหมื่นชิ้น
ที่บอกว่าแบ่งมาจากการใช้ภายในครอบครัวและบริษัทรวมถึงจากอีกหลายส่วน
ที่นายวิราชัยพุทธวงศ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประสานมา
เพื่อมอบให้กับกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยืนยันว่าที่เขาเอาไปหมื่นกว่าชิ้น
แล้วก็เอาไปบริจาคอะไรพวกนี้ณขณะนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อลบคำคอรหาการกักตุนหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น
ตามที่นายสอนสุวีหรือนายบอยได้ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กหรือว่าอัดคลิปเผยแพร่ทางเฟซบุ๊ก
ส่วนภาพที่ในบอยอ้างว่าเป็นมิสเตอร์ลีเลขาประธานบริษัทอารีบาบามาร่วมส่งมอบหน้ากากอนามัย
และในภายหลังบริษัทอารีบาบาออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่คนของบริษัทนั้น ยืนยันว่า ไม่รู้เรื่องด้วย
เพราะในบอยเนี่ยเป็นคนพาคนนั้นมา หลังจากนี้จะทำหนังสือชี้แจงกลับไปยังบริษัทอาลีบาบาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ชี้แจงกลับไปนะครับคงจะต้องขออภัยว่าในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะครับในตรงนี้
ตรงนี้ผมอาจจะอาจจะบกพร่องนะครับว่าไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับ
เพียงแค่คิดว่าเป็นแขกคนหนึ่งที่มาบ้านนะครับแล้วเราก็อาจจะตื่นเต้นมากไปนะครับว่า
มีผู้บริหารระดับสูงของอาลีบาบามาจริงๆนะครับถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ยังติดต่อผมก็ว่าติดต่อพี่แกไปนะครับก็ยังโทรไม่ติดกันเลยนะครับยังไม่ติดกันเลยก็จะสอบถามเหมือนกันว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขณะที่นายพิตินันรักเอียดนะฮะอดีตคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งก็เป็นอีกคนนึงที่มีภาพถ่ายร่วมกับนายบอยนะฮะ ก็ได้นำหลักฐานภาพถ่ายใน เฟซบุ๊ก แล้วก็เพจ ไปแจ้งความกับปอทเหมือนกันในวันนี้นะครับ
ให้ดำเนินคดีกับ ในบอยที่ไปโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความภาพอ้างว่าสามารถจัดหาหน้ากากอนามัยได้มากกว่าสองร้อยล้านชิ้น
เพราะว่าเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับนายบอยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้ากาก ส่วนภาพที่ถูกเผยแพร่ ไปเจอกันในร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็แค่ไปทานข้าวกับลูกน้องแล้วนายบอยก็มามาถึงก็มานั่งแป๊บเดียวถ่ายรูปแล้วก็ออกไปอะไรแบบนี้นะฮะ อืมอืม ค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเราก็ต้องเฝ้าระวังกันนะโควิดสิบเก้าเพราะว่าล่าสุดวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมอีก๖รายแต่ณตอนนี้เรายังอยู่ในระยะ๒นะคะหลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะจะถึงขั้นยกระดับเป็นระยะสามหรือเปล่าคือตอนนี้ยังเป็นระยะสองอยู่นะคะครับนี่ค่ะแล้วก็มีคำชี้แจงการให้ข้อมูลมาจากรัฐบาลหลายเรื่องครับแต่ก็มีหลายเรื่องที่ในโลกออนไล
กลับเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงอะมันกลับไปกลับมาหรือมันยังไงเอาอย่างนี้ก่อนวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ประชุมมีมติยกเลิกฟรีวีซ่าสามที่คือฮ่องกงอิตาลีเกาหลีใต้หมายความว่าจะต้องขอวีซ่าที่สถานทูตเท่านั้นนะคะ ไม่ฟรีวีซ่าแล้วนะคะ ยกเลิกวีซ่า on arrival สำหรับการมาขอวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยค่ะ อืม สิบแปดประเทศและหนึ่งเขตเศรษฐกิจรายชื่อประเทศตามนี้
อันนี้เนี่ยทางสาธารณสุขให้ หนึ่งการปฏิบัตินี้
อย่างที่ท่านทราบนะความไม่พร้อมสถานที่
ความ ทางพื้นที่เนี่ยทางประชาชนบางส่วนมาต่อต้านบ้าง
ทางสาธารณสุขก็มีแง่คิดว่า
ถ้าเราเอาคนไปรวมไว้ในสถานที่ที่ใดสถานที่หนึ่งเนี่ย
มันอาจจะเกิดกรณีการติดกันได้

เอาไปอยู่ที่ภูมิลำเนาของเขาเอง
แต่ประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ย
มีการชี้แจงจากนางสาวนรมนพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

บอกว่าศูนย์กักกันที่ฐานทัพเรือสัตหีบยังไม่ได้ปิดนะคะ

ยังใช้อยู่ค่ะ ยังมีคนที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังยังอยู่ที่นี่ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตจะใช้สำหรับผู้ที่มีปัญหาในระบบการคัดกรอง
และไม่สามารถไปกักกันเฝ้าระวังที่ภูมิลำเนาได้หรือกรณีอื่นเช่น
คนไทยจะกลับมาจากประเทศนึงแต่ไม่สามารถขอใบรับรองแพทย์ได้
หรือไม่ผ่านการคัดกรองจากต้นทางมาอย่างครบขั้นตอนก็อาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้
คือยังไม่ปิดโคศกบอกยังไม่ปิด
แต่ว่าอย่างที่บอกที่แน่ชัดก็คือมีคนติดเชื้อเพิ่มในบ้านเราหกรายนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขแถลงนะคะ วันนี้พบผู้ป่วยอีกหกรายเป็นคนไทยห้าราย
รายแรกเป็นผู้ชายไทยอายุยี่สิบเอ็ดปีรายที่สองเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี
ทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่อยู่คนละจุดไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
รายที่สามเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานบริษัท
เป็นรายที่ติดเชื้อในประเทศคล้ายกับรายที่๑และรายที่๒
เป็นคนที่มีโอกาสเจอคนต่างชาติและอาจจะมาจากประเทศเสี่ยง
รายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้
รายที่ห้าเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
รายที่หกเนี่ยค่ะเป็นชายชาวสิงคโปร์อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของกิจการในอาคารแห่งหนึ่ง
คนนี้ที่บอกว่าน่าสนใจว่ากลับมาตั้งนานแล้วสามสิบกว่าวัน
พบว่าติดเชื้อผ่านระยะกักตัวสิบสี่วันแล้วด้วย
ผ่านมาโอ้โหตั้งสามสิบกว่าแล้วอะเดือนกว่าแล้วอะ
ก็เพิ่งมาเจอว่าติดเชื้ออันนี้น่าสนใจต้องขยายผลเพิ่ม
ดังนั้นณตอนนี้นะคะ ผู้ป่วยสะสมในไทย ห้าสิบเก้า รายแล้วนะคะ
รักษาตัว ในโรงพยาบาลยี่สิบสี่รายรักษาหายแล้วสามสิบสี่รายเสียชีวิตหนึ่งศพค่ะ
ครับอืมอ่าทีนี้ในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าทุกคนก็ ตื่นตัว บางคนก็ตื่นตนก
แต่ก็ต้องตื่นตัวแหละ บางบางคนก็ถึงขั้นหวาดกลัว
ก็เอาแค่ตื่นตัวช่วยกันดีกว่านะครับ
วันนี้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับ คำเตือนนะฮะหรือว่าจดหมายที่เขียนมาถึงนะครับ
ของพระครูบาบุญชุ่มเชื่อว่าท่านจำพระครูบาบุญชุ่มได้ดีนะฮะ
ตอนนี้พระครูบาบุญชุ่มท่านอยู่ระหว่างปฏิบัติธรรมกรรมฐานบำเพ็ญเพียร
อยู่ในถ้ำที่รัฐฉานของพม่านะครับ
แต่ว่าได้เขียนจดหมายมาถึงลูกศิษย์นะฮะ
เตือนเกี่ยวกับให้ระวังโรคระบาดนะฮะ
ซึ่งท่านอยู่ที่วัดหนองปึงจังหวัดเชียงใหม่
ได้นำคำเขียนเป็นภาษาไทยถิ่นเหนือของพระครูบาบุญชุ่มยานสวโร
ซึ่งตอนนี้ท่านปฏิบัติธรรมกรรมฐานบำเพ็ญเพียรนะฮะ
ครบหนึ่งปีอยู่แล้วนะฮะอยู่ในถ้ำที่เมืองรัชฉานของประเทศพม่านะครับ
เป็นจดหมายที่ครูบาบุญชุ่มเขียนเมื่อแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุเกี่ยวกับ คำเตือนเกี่ยวกับเหตุสามประการนะฮะ
หรือว่าอันตรายสามประการที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะฮะ
ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาศิลป์รักษาธรรมจะพ้นจากความโชคร้ายโรคร้ายได้นะครับ
พระครูบาบุญชุ่มบอกว่าคนทั้งหลายจะเป็นโรคทาระลงเมืองนะฮะ
จะตายกันมากโดยเฉพาะคนที่ไม่นับถือพระพุทธศาสนา
จะตายเป็นจำนวนเป็นหมื่นเป็นล้านด้วยเหตุนี้ขอให้มีสติ
ภัยไข้เจ็บนี้ไม่ใช่โรคที่เกิดขึ้นมาเอง
เป็นโรคอื่นนะที่เอามาปล่อย ใส่นะฮะแล้วก็จะทำให้คนตายกันเยอะ
จะรักษาไม่ได้นะครับต้องมีธรรมะเท่านั้นนะครับที่จะรักษาได้นะครับ
อกจากนี้พระครูบาบุญชุ่มยังขอให้ทุกคนมีสตินะครับ
เกี่ยวกับการกินนี่ก็ให้ระวังนะฮะให้ระวังอย่าไปกินของที่จะนำเชื้อโรคมาใส่ตัว
สวดภาวนาส่งเมตตากันให้มากมากนะครับแล้วก็แนะนำด้วยนะฮะ
แนะนำว่าให้กินน้ำพริกกินผักเขียวเนี่ยจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้
ห้ามกินเนื้อปลาเนี่ย อ่านี่นะฮะแต่ว่าเนื้อปลาดิบเขาก็มีคำเตือนอยู่ในช่วงเวลานี้
ถูกใช่ไหมปลาดิบอ่านะครับอ่าก็เป็นอ่า
ส่วนข้อมูลที่ส่งต่อกันไปทางโลกออนไลน์ว่าพระครูบาบุญชุ่ม
ท่านนะวิธีแก้เคล็ดโรคระบาดให้เอามะนาวกับพุษาอย่างละห้าลูก
ไว้บนหิ้งพระพระครูสมุนธีเทพนะฮะ
ศิษย์ของพระครูบาบุญชุ่มยืนยันว่าอันนี้เป็นข่าวปลอมนะฮะ
จริงนะครับเพราะพระครูบาบุญชุ่มไม่เคยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการยึดติด
หรือว่าสิ่งงมงาย อ่า ครับ ค่ะ เดี๋ยวนี้ข่าวปลอมเยอะ
ในโลกโซเชียลต้องระวังจริงนะคะ
แต่เราไปเจอภาพนี้ในโลกโซเชียลเราขออนุญาตให้ดูภาพก่อน
ทำไมฮะ เดี๋ยวหาข้อมูลให้เพิ่ม จากผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่ากระติ๊บนะคะ
อนุญาตใช้ภาพนะคะครับมีภาพนี้ค่ะ
เป็นการพ่นยาฆ่าเชื้อประชาชนกลางอนุสวรีชัยสมรภูมิ โอ้ยหน่วยงานไหนไปพ่น
เคเยาวราชจิตอาสาคนดังค่ะ เขาบอกว่าเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ ฆ่าไวรัสฆ่าเชื้อโรค อ๋อ
นี่พ่นทั้งตัวเลยเหรอ คนเลยไปต่อแถวกันเยอะแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูตอนพ่นเนี่ยนะ
พ่นแบบพ่นจริงจังพ่นเข้าหน้า แล้วพ่นเยอะ ครับเนี่ยพ่นแบบหลายวินาทีเลยอะค่ะ
ลองดูคลิปหน่อยไหม เดี๋ยวลองดูนะคลิปเคลื่อนไหวอะนะคะจะเห็นว่าแบบอุ้ยฉีดทั้งตัว
นี่ นี่ แล้วพอพ่นไปทีแบบแรงอะคือคือเยอะอะ แล้วเขาก็ยกมือไหว้
แต่นี่คือผู้ที่เขายินดีพร้อมจะพ่น พร้อมจะให้พ่น ถูกต้อง พร้อมจะให้พ่น
เพราะว่าเคเยาวราชจิตอาสาคนดังคนนี้บอกว่าก็ฆ่าเชื้อโรคน่ะฆ่าไวรัสน่ะ นี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวหาข้อมูลให้เพิ่มเติมค่ะว่าน้ำยาที่มาพ่นคืออะไร
ตามหลักการแพทย์ว่ายังไงบ้างแล้วจิตอาสาคนนี้เขาเออมาพ่นแล้วแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลกันด้วยนะฮะว่าถ้าเราจะใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือทำความสะอาด
จะแบบเจลแบบสเปรย์ก็ต้องแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปใช่ไหมแต่ ถ้าพ่นเข้าหน้าอันนี้เราก็กลัวอันตรายเหมือนกันไม่รู้นะ
เผื่อเข้าตาเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ว่าใครที่หวังดีอย่างคุณเคเขาหวังดีอันนี้ดีแล้วช่วยกัน
แต่ว่าตัวเราเองเราต้องดูบางคนเจอเนี่ย เจอที่ไหนปั๊มปั๊มกันทั้งวันเหมือนกันนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ก็มือแห้งหมดแล้วเนี่ยล้างมือทั้งวันบาง หรือมันควรจะมากน้อยขนาดไหนเนี่ย
อันนี้เราต้องศึกษาหาข้อมูลดู ไปหยิบของเขากลับบ้านอันนี้ไม่ได้นะคะ